คุณผู้ชมอยากจะบอกว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ยเวลาไปไหนมาไหนมันสะดวกจ้ะ
เพราะบางทีก็พาไปทางลัดแต่ทางลัดทำไมเป็นแบบนี้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย หรือปลาเนี่ย
ของจริงฮะของจริงฮะดูฮะ พี่ตกใจนะ

เอ้ามาเจอถนนใหญ่เฉย อะไรเนี่ย โอ้ย เฮ้ย

นั่นสิคุณนี่มันป่าชัดเลยไม่มองไม่เห็นเส้นทางเลยอะค่ะ
แต่พี่คนขับก็ถือว่าใจกล้ามากนะ
ที่กล้าขับฝ่าดงป่าจนมาถึงถนนใหญ่นี้ได้คุณ

โอ้ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่า

ก็อย่าไปอย่าไปเชื่อมันเถอะ
เพราะมันก็มีหลายกรณีใช่ไหมคะที่แบบพาเราไปตกคลองก็มี
เออพาไปในซอยแคบเปลี่ยวก็มีเหมือนกัน

ยิ่งถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยเรามองไม่เห็นด้วยไง

อันตรายมากจริงนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยทั้งเทคโนโลยีด้วยแล้วก็อาศัยทั้งการสอบถามด้วย
ถ้าถามคนแถวนั้นได้ก็ถามเขาหน่อยแล้วกัน